เอามาดูต่อกันที่เรื่องไม่ควรจะเป็นเรื่องเลยนะคะ
จริงสถานการณ์แบบนี้ควรจะมีแต่คอมเมนต์ดีสร้างแรงบันดาลใจอะไรก็ว่ากันไป

แต่บอกเลยว่าไม่รู้จะอ่านยังไงดีต้องเซ็นเซอร์แทบตายคุณผู้ชม

คำหยาบคายเยอะมากมึงกูรวมไปถึงอวัยวะเพศเบื้องล่างก็มี
อันนี้ที่ฉันเซ็นเซอร์ไปแล้วว่าแต่ตอนไหนเขาจะเอาเธอไปเป็นสะพ้ายโบนันซ่าสักที
รู้ไหมเขาคบกับแอปมาไม่นานเขาบอกให้พ่อแม่ไปสู่ขอเลยนะ
แต่เธอเขาปล่อยปล่อยให้เขาไปกินฟรีจะได้แต่งกับเขาหรือเปล่า ไม่รู้จะอ่านยังไงดีอะคุณผู้ชม
ถามฝ่ายหญิงด้วยไหมคะว่าอยากจะเป็นหรือว่าพร้อมเป็นสะพ้ายบ้านไหนหรือยัง
ไม่ใช่แค่ถามว่าเมื่อไหร่เขาจะเอาเราเป็นสะพ้ายชายหญิงเกิดมาเท่าเทียมกัน
จำไว้เราคบใครศึกษาใครสักคนในชีวิตเพื่อจะมีอนาคตร่วมกัน
ส่วนเรื่องของอนาคตจะเป็นไปได้หรือเปล่าต่างฝ่ายต่างก็ต้องทำให้ดีที่สุด
อย่ามองคุณค่าตัวเองต่ำเกินไปแค่ว่าเราจะได้เป็นภรรยาหรือสะพ้ายของบ้านไหนเลยค่ะ
ผู้หญิงก็มีสิทธิ์เลือกเท่ากับผู้ชายนะคะทำงานหารายได้เลี้ยงครอบครัวด้วยเงินของตัวเองเหมือนกัน
นอกเสียจากว่าคุณจะรู้สึกด้อยกว่าต้องคอยรอว่าผู้ชายจะมาขอเมื่อไหร่นะคุณขอเงินเขาใช้
มันก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่จะรู้สึกแบบนั้นอย่าให้ฆ่าตัวเองต่ำเกินไปด้วยความคิดแบบนี้ค่ะ
มันล้านหลังแล้วโอ้โหดิฉันอยากจะยืนฟ้อนโรแล้วตบมือรัว โอ้โห
พอแมทสวนกลับแบบไปจุกแบบนี้คุณผู้ชมค่ะแฟนคลับเขาก็เข้ามาปรบมือกันให้นะจ๊ะ
กดไลค์คอมเมนต์เยอะแยะเลยบางคนบอกว่ายุแมทด้วย
แมทดำเนินคดีกับชาวเน็ตรายนี้เอาให้เข็ดหลาบเอาให้เป็นตัวอย่างซะหน่อย
จะได้ไม่เม้นพล่อยกับใครอีก จ้า
แต่ท้ายที่สุดแล้วแมทก็นิ่งสงบสยบทุกปัญหา